คนเขาก็รักกันดีใช่ไหมมาคู่นี้ดีกว่า
เฮ้ยนั่งร้องไห้กันเลย

ชินชินวุฒิอยู่ดีก็ร้องไห้คุณผู้ชมค่ะ
เรื่องอะไรจ๊ะอะไหนไปดูคลิปเลย

น้ำตาลูกผู้ชาย ร้องไห้จริงไหลจริงไม่ใช้ stand-in เลยพ่อ รอดูคลิปนี้ให้จบ
เพราะว่าคนที่ทำให้หนุ่มชินเสียน้ำตาไม่ใช่ใครที่ไหนเลย
แฟนสาวของเขาสาวลิลลี่คุณผู้ชมค่ะ
ฝ่ายหญิงเนี่ยมาเฉลยผ่านแคปชั่นว่า
หนุ่มชินเนี่ยทนเห็นแฟนสาวโดนทำร้ายจิตใจในละครนะ

ฉากแบบนี้ก็เห็นแฟนสาวแสดงเมื่อไหร่
เป็นต้องเสียน้ำตาทุกครั้ง
โถครั้งนี้สาวลิลลี่เลยเก็บช็อตนี้มาฝากละกันค่ะ
คุณผู้ชมมาโชว์มุมน่ารักของแฟนหนุ่มให้ทุกคนได้เห็นกันแบบออกสื่อไปเลยแล้วกัน
ล่าสุดค่ะหนุ่มชินก็พูดถึงเรื่องนี้บอกว่า
ไม่ทันเตรียมใจว่าจะต้องมาดูละครที่เป็นฉากดราม่าของแฟน

พร้อมกับแอบเหน็บแฟนสาวว่าเป็นโรคจิต
ที่ชอบแกล้งให้เจ้าตัวนั้นเสียน้ำตาแบบนี้
ส่วนมุมที่โดนแซวว่าคลั่งรักหนุ่มชินเนี่ยเขาปฏิเสธนะว่าไม่ใช่หนุ่มคลั่งรักนะครับ
เขาแค่ทนดูคนรักเนี่ยโดนทำร้ายจิตใจไม่ได้อะ
ไม่หรอกคือผมเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกแล้วเวลา

อะไรอย่างนี้ครับเราเราเข้าใจนะว่ามันคือการแสดง
ปกติก็ไม่ได้เคยชวนผมไปนั่งดูอะไรเขาหรอก

ไหมหมายถึงว่าถ้าเราถ้าเรารักใครสักคนจริง
เราก็ไม่อยากให้เขาเจ็บป่ะ
โถน่าเอ็นดูนะก็เป็นห่วงแฟนนะเนาะ

ส่วนเรื่องเรือนหอค่ะที่ตอนนี้กำลังตกแต่งอยู่
หนุ่มชินเขาก็แอบลุ้นนะว่าอยากให้บ้านเสร็จ

บอกเลยว่าเชื่อเรื่องห่วงจุ้ยหมดใจเลยนะคะ
เพราะเชื่อว่าบ้านเนี่ยที่มีพลังงานมันดีอยู่เนี่ยนะ
จะช่วยให้คนอยู่มีชีวิตที่ดีด้วยค่ะ

คุยกันไว้ว่าจะใช้เป็นปรับนะจะไม่แก้แบบแก้แก้บ้านนะ
เพราะว่าท้ายสุดแล้วมันเป็นบาลานซ์ระหว่างสองอย่างนะครับ
นี่ตามความเชื่อจริงๆเนาะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ